ส่วนวันนี้เนี่ยสิบพฤษภาคม
วันที่เราต้องจับตารอบ่ายนี้
เกี่ยวกับคำตัดสินของศาลกรณีเปรี้ยวฆ่าหันศพเหตุการณ์นี้
คุณผู้ชมเกิดมาจะครบหนึ่งปีแล้วนะคะ

ก็มีการจุดทูบบอกดวงวิญญาณของแอ๋ม
เพื่อที่จะให้มาร่วมฟังคำพิพากษา

แล้วก็ทุกคนในครอบครัวบอกว่ารอรอมานานเกือบ๑ปี
แล้วก็อยากได้ความยุติธรรมในเรื่องนี้
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็รอติดตามบรรยากาศอยู่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ติดตามบรรยากาศสดกันด้วย
กรณีนี้คุณผู้ชมไปดูกันก่อนค่ะ
ช่วงเช้าวันนี้นางสำรานเพียแก่นวัยหกสิบเก้าปี
คุณยายของนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าน้องแอ๋ม
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมฟัง
ให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนี้ก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ตัดสิน คดีของหนู วันนี้ขอให้คดีออกมา ให้ยุติธรรมนะลูกนะ ตามไปฟัง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
นางสำรานเพียแก่นวัยหกสิบเก้าปี

ที่ถูกนางสาวเปรี้ยวกับพวก
ร่วมกันฆ่าหันศพตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยมีการนำรูปน้องแอ๋มหลานสาว

มาจุดเพื่อที่จะบอกกล่าวดวงวิญญาณที่บ้านของ
บ้านเหล่านางามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
จุดทูปครั้งนี้คุณยายบอกว่าอยากให้หลานรับรู้

มีการนัดฟังคำพิพากษาตัดสินคดี
อยากให้หลานสาวมาร่วมฟังคำตัดสินในครั้งนี้ด้วย
คุณยายน้องแอ๋มบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ครอบครัวตั้งตารอคอยค่ะ
เพราะว่าเหตุการณ์ผ่านพ้นมาเกือบหนึ่งปีแล้ว
วันนี้คุณยายรวมถึงญาติของน้องแอ๋ม

เพราะว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่รุนแรง

ยายก็มีความหวังนะคะว่าสารจะตัดสินให้ผู้ต้องหาทั้งหมดได้รับโทษ
แล้วก็ขอให้สารตัดสินลงโทษสูงสุด
ก็คือการประหารชีวิตค่ะ

บอกว่าหากวันนี้สารตัดสินแบบใด
คุณยายแล้วก็ญาติก็พร้อมที่จะยอมรับคำพิพากษา

คือการลงโทษนางสาวเปรี้ยวกับพวกตามกฎหมายนะคะ